ข้อต่อไปมีมูลค่า
ปกติเวลาทานอาหาร
แรกค่ะเป็นซอสพริกตาศรีราชาพาณิชย์สูตรเผ็ดมาก
อันที่สองค่ะเป็นซอสพริกตาศรีราชาพาณิชย์เช่นเดียวกันค่ะ

ส่วนอันสุดท้ายค่ะมายองเน็ตรสเผ็ดตาศรีราชาพาณิชย์
ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม มีความเผ็ดกลางๆ

ใช้งานง่ายสะดวกสร้างสรรค์ทุกเมนูอาหาร
ให้รสชาติบันเจิด

ผลิตภัณฑ์จากศรีราชาพาณิชย์ทั้งสามแบบนี้ค่ะ
เป็นคำถามข้อที่สี่มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ซอสทั้งสามชนิดนี้ค่ะจากศรีราชาพาณิชย์
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

สุดใช่ไหมฮะผมขอแบบดูอย่างนี้ได้ไหมฮะ ว่ามัน มีแบบ ส่วนผสมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ได้เลย หยิบดู ได้

เปอร์เซ็นต์ เออ อันนี้ พริก สี่ สิบ น้ำ ยี่สิบ เอ็ด ตรงไหนนะ อันนี้ พริกสี่ สิบน้ำ ยี่สิบเอ็ด น้ำหนักเนี่ยน่าจะเท่า กัน สองร้อยห้าสิบกรัมสองร้อย อ่า น้ำหนักเท่ากัน

อันนี้รสชาติเผ็ดมากอันนั้นรสชาติเผ็ดปานกลางส่วนอันนั้นเป็นมายองเนส

ศรีราชาพาณิชย์ขวดไหนราคาถูกที่สุด
ขวด เผ็ดน้อยครับขวดที่สองครับ นี้ครับ
งั้นพี่เป๊กขอเฉลยขวดที่สามค่ะ
มายองเนสจากศรีราชาพาณิชย์ราคาอยู่ที่
ห้าสิบสามบาทจุดห้าสิบสตางค์
วัดกันที่ห้าสิบสตางค์ โอ้เราวัดกันอย่างนี้เลยครับ
ไม่รู้เราต้องดูราคาขวดนี้ค่ะ
ซอสพริกเผ็ดมากสองร้อยห้าสิบกรัมจากศรีราชาพาณิชย์ราคาอยู่ที่

คุณขวดนี้ซอสพริกศรีราชาพาณิชย์เผ็ดกลาง
ต้องถูกกว่า ยี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ วัดกันที่ห้าสิบสตางค์ ครับ

คุณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะเป็นของคุณหรือเปล่า
หรือกลับบ้านมือเปล่าไปเลยค่ะนิวแซนอาร์ตี้
ต้องถูกที่สุดเท่านั้นค่ะสำหรับซอสพริกเผ็ดกลางขวดนี้

ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า มาเริ่มกันที่ห้าสิบ ถูกกว่า
ห้าสิบสตางค์ ถูกกว่า

และราคาซอสพริกเผ็ดกลาง
จากศรีราชาพาณิชย์ราคาอยู่ที่

และซอสพริกเผ็ดกลางราคาถูกที่สุดค่ะ
คุณยิ่งอยู่คุณยิ่งเก่งขึ้น

ตอนนี้มีเงินสะสมแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บา
เอาล่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี้
ถ้ากลับเลยพี่ให้คุณครึ่งหนึ่ง

มันมีความโลภอยู่ในนั้นนะพี่ชอบ
ใครจะรู้เงินแสนอาจเป็นของคุณ
แต่ต้องตอบพี่มาก่อนว่าจะหยุดหรือจะไปต่อ
ขอหยุดก่อนดีกว่าครับ เอ้ยรับไปครึ่งหนึ่ง เจ็ดพันห้าร้อย บาท
ไปแล้วอีกหนึ่งคู่รับไปสบายๆ เจ็ดพันห้าร้อย บาทแต่คุณ
มีภาพเซลฟี่กับรายการของเราหรือยัง
เพราะช่วงนี้จะได้ลุ้นรางวัลกันแล้ว
กับช่วงป่วนท้าด่วน

โอ้โหเรียกอย่างกับร้านไฟไหม้

โอ้โห นับวันจะคบไม่ได้เข้าไปทุกทีแล้ว

เฮ้ยพวกชอบซ่อนแบบนี้
ฮะเอาไว้ทำไมอะนะ

เอางั้นเหรอ เยี่ยมเยี่ยม เออ มามามานะไอ้นะ เริ่มจะทองหยอดกันเลย

โอ้ยพี่บอลร้านเรานี่ ไม่มีธูปไม่มีอะไรเลยนะ กว่าจะหาเจอโอ้ยอย่างนั้นไม่ได้ไหว้เจ้าเลยนะเนี่ย
ไหว้เจ้าที่เหรอ เฮ้ยไหว้เจ้ามื
แม่ ป๊อกเก้า

เจ๊นี่นะการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเจ๊
เอ้าทำไมการพนันนะเจ๊
ผมว่าเอาเงินเอาเวลามาบริหาร

เจ๊

เจ๊ นั่นสัมภเวสีหรือเปล่าวะ

นั่นมันนักคอมกับน้าเบิร์ดนี่หว่าพี่บอล

แน่ โอ้ย

คงคิดไม่ได้ว่าพวกเราจะหาเจ

หาอะไรเจอ นี่ไง

ทีหลังจะได้ไม่ต้องมาซ่อนแบบนี้

แกสองคนกับเจ๊ซ่อนไว้ตรงนี้
ฉันกับนักคอมหาเจอก็เลยเอามากินเว้ย
ไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
ฉันซ่อนที่ไหนล่ะตรงนั้นน่ะของพวกเนี้ย
ฉันเตรียมเอาไว้ไหว้เจ้าที่

กว่าจะไปหาทูบมาได้กลับมาก็กินกันสักเกลี้ยงเลย
เออ ทีนี้จะเอาอะไรไหว้เจ้าที่ล่ะ

โอ้โหกินเต็มที่เลยสัมภเวสี
ไม่รู้อะนึกเอาวางซ่อนเอาไว้อะก็หยิบมากิน

เถียงตลอด ไม่ได้เถียงต่างคนต่างพูด

ต่างพูด เข้มข้นเอาล่ะไม่ต้องมาทำเนียนๆเลย
แล้วทีนี้จะหาของมงคลที่ไหนมาคืนฉัน

ลูกค้าไม่เข้าร้านขายของไม่ดีไม่มีตังค์จ่ายเงินเดือนนะ

นี่คำสั่งผัวเจ๊ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

แล้วไอ้ขนมมงคลเนี่ยจะไปหาที่ไหนแล้ว

นะ ของหวานในตัวน้าเยอะ ฮะ

ไปที่ร้านหวานดำรง
ไปหาชุดขนมหวานมงคลมาคืนฉัน

เจ๊ไอ้ตังค์มีแต่มันมีไม่เยอะ
และร้านหวานดำรงเนี่ยเขาดังด้วยอะ
แล้วผมจะซื้ออันไหนมาให้เจ๊ได้ที่มันพอกับเงินผมอะ
เจ๊แล้วตกลงขนมหวานร้านหวานดำรง
ชุดไหนราคาถูกที่สุด
เจ๊เอาไปไหนนะเจ๊
คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมคะ
ถ้ารู้ช่วยตอบหน่อยค่ะว่า
ชุดของหวานจากร้านหวานดำรงชุดไหนราคาถูกที่สุดกันนะ
ใครรู้บ้างว่าชุดขนมหวานร้านหวานดำรงแม่บุญช่วยสามแบบนี้
แบบใดราคาถูกที่สุด
หนึ่ง ชุดทองมงคล
สอง ชุดรวมขนมเจ็ดชนิด

ชุดทองมงคลห้าอย่าง
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ
แกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร

แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท วันละหนึ่งรางวัล
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
แกงป่วนด้วนราคา

กูต่อยนะสิ

ยังไงอะ ทำไงดีอะ
เป็นคู่จิ้นสายวายที่ฮอตมากในโลกโซเชียลค่ะ

เขาบอกว่านอกจากจะเป็นคู่จิ้นแล้ว

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ตรงไหนที่คุณจิ้มกันได้บ้าง

มาดิ เออ โอ้ย หอม